คะคุณหญิงพจมานคุณแม่เนี่ยเป็นแม่งานหลัก ส่วนไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะคุณพ่อเขาอะ คุณทักษิณชินวัตรนะคะ ก็วิดีโอคอลมาสู่ขอเจ้าสาว นี่ค่ะใช่ก็ต้องเป็นเถ้าแก่เนาะก็ วิดีโอคอลมาสู่ขอเจ้าสาว อดีตนายกปูคุณยิ่งลักษณ์ก็วิดีโอคอล มาอวยพรเหมือนกันนะคะ ใอืมคุณทักษิณครับเพราะว่าอยู่เพราะว่าคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ อืมครับ อ่า อันนี้น้าสาวคุณโอ๊ค ครับ ช่ก็อยู่ต่างประเทศกันทั้งคู่เนาะ เขาบอกว่าการจัดงานแบบเล็กๆและเงียบเชียบขนาดนี้เนี่ยทำให้สสและแกนนำแอบ

ดีด้วยนะคะมีอีกหนึ่งตระกูลค่ะวันนี้ได้เลิกเปิดตัวลูกชาย
กชิดชอบลูกชายเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอพักภูมิใจไทย
เขตอำเภอชำนิแล้วก็อำเภอหนองหง นี่ ลูกชายค่ะส่วนอีกคนนึงที่ไปด้วยกันเนี่ยก็คือว่าที่ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยเขตท้องที่อำเภอปะคำนะคะ คือนายพรชัยศรีสุริยันโยธินอ๋อนี่นะฮะ นี่คือลูกชาย ครับ
นี่ค่ะก็เป็นข่าวแวดวงการเมืองนะ อืมก็เปิดตัวไว้ก่อนแล้ว
เปิดตัวแล้วบอกแล้วเป็นว่าที่ผู้สมัคร อีกแค่แปดเก้าเดือน

ไม่มีอุบัติเหตุอะไรก่อนล่วงหน้า ค่ะ